ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเป็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์จริงๆแล้วก็มีอยู่สักสองสามคลิปนะคะคุณผู้ชมอาจจะเห็นกันไปบ้างแล้วเกิดเสียงวิจารณ์หนักมาก
คุณผู้ชมอาจจะเห็นกันไปบ้างแล้วเกิดเสียงวิจันทร์หนักมาก
อืมอันนี้คือกระดกขวดเลย แล้วก็จะมีบางคลิปเทเหล้าเป็นแบนอย่างเงี้ยค่ะบางคลิปก็เทแบบเป็นขวดนี่นี่เป็นแบนอย่างงี้ เทเลย โอ้โฮ ครับ

ใช่แล้วก็มีหลายคนนะคะเหมือนเขาปาร์ตี้กันนะคะเสียงวิจารณ์เยอะมากค่ะ คลิปนี้นะคะหลายคนถามว่า เป็นพยาบาลจริงไหมหนึ่งนะคะ
หรือว่าเป็นแค่แต่งตัวแบบแฟนซีเนอะปาร์ตี้แฟนซีเป็นพยาบาลอะไรอย่างนี้

แต่พอดูสถานที่ก็คล้ายโรงพยาบาลนะคะ ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้ ครับ
ล่าสุดเนี่ยค่ะเราไปเห็นเฟซบุ๊กของสภาการพยาบาลโพสต์ภาพแถลงการออกมาเลยนะคะ
บอกว่าสภาการพยาบาลได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับคลิปเมื่อสักครู่นี้แล้ว
มอบหมายให้ผู้แทนสภาการพยาบาลประจำจังหวัดตรวจสอบข้อที่จริงให้เร็วที่สุด
แล้วก็จะมีการแถลงข้อที่จริงเพื่อพิทักษิตแห่งวิชาชีพการพยาบาลและการพดุงคันต่อไป
สภาการพยาบาลรับเรื่องแล้วค่ะอยู่ระหว่างตรวจสอบ
ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปสอบถามในแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลางในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คุณหมอบอกว่าอ๋อตรวจสอบแล้วคลิปนี้ เป็นโรงพยาบาลจริงๆ เป็นสถานพยาบาลเอกชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เอา
และนี่คือพยาบาลจริงๆ ไม่ได้แต่งกายคล้ายพยาบาลไม่ใช่ ปาร์ตี้แฟนซีใส่ชุดพยาบาลนี่คือพยาบาลจริงๆนะคะ พยาบาลจริงด้วย ครับ
เขาดื่มแอลกอฮอล์กันเขาปาร์ตี้กันในโรงพยาบาลค่ะซึ่งตามมาตรฐานการให้บริการนี่คือเรื่องที่ผิดนะคะคือไม่ได้ใช้คำว่าไม่เหมาะสมนะ เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเลยแหละ ครับอืม
ผิดกฎหมายนะคะเรื่องการให้บริการเนี่ยยังไม่ได้กระทบต่อคนไข้คนไปใช้บริการแต่การกระทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ผิดวันนี้ประสานผู้บริหารโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้แล้วนะคะให้ตรวจสอบและกำกับดูแลบุคลากรที่อยู่ในกรอบที่เหมาะสมในการดูแลผู้ป่วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการออกเอกสารอย่างเป็นทางการส่งไปที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะมีการตรวจสอบเรื่องความเหมาะสมกับการประกอบวิชา
หมายควบคุมแอลกอฮอล์ค่ะที่มิ้วบอกว่ามันเป็นเรื่องผิดกฎหมายมันไม่ใช่แค่ว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ผิดกฎหมายยังไงคุณผู้ชมลองดูตรงนี้นิดหนึ่งพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สามสิบเอ็ด ค่ะ
กำหนดห้ามมิให้บุคคลดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่เจ็ดแห่งดังต่อไปนี้นะคะ ครับ
หนึ่งคือวัดหรือสถานที่ประกอบศาสนกิจ สอง สถานที่บริการสาธารณสุขของรัฐ
นี่ไงคะมันเข้าข้อสอง สามสถานที่ราชการ
ยกเว้นบริเวณที่จัดไว้เป็นที่พักส่วนบุคคลหรือสโมสร สี่ สถานที่ที่เป็นสถานศึกษานะคะ
ยกเว้นบริเวณที่จัดไว้เป็นที่พักส่วนบุคคลหรือสโมสร ห้า คือปั๊มน้ำมัน
หกคือสวนสาธารณะของทางราชการและเจ็ดสถานที่อื่นตามที่รัฐมนตรีประกาศ
ถ้าฝ่าฝืนอาจมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะมาดูเรื่องราวอบ นะคะ